พาไปที่จังหวัดขอนแก่นค่ะชาวบ้านร้องเรียนมาว่าโอ้โห
มั่วสุมยาเสพติดกันในบ้านแล้วคลุ้มคลั่งตำรวจบุกไปรวบตัวเอาไว้ได้ค่ะ
อันนี้เป็นภาพจากกล้องติดหมวกของตำรวจนะคะ ช่วงวินาทีเข้าไปจับกุมตัวคนเสพยาจนคลุ้มคลั่งอะค่ะ
จับกลุ่มนายอดีศักดิ์อายุสามสิบเอ็ดปีเสพยาบ้าจนคลุ้มคลั่งขังตัวเองอยู่ในบ้าน
คือแม่มากล่อมก็ไม่ยอมออกมาตำรวจต้องนำกำลังไปนะคะ
พร้อมอุปกรณ์ในการควบคุมตัวกว่าจะนำตัวออกมาได้ทุลักทุเลมากจริงค่ะ
คือนายอดีศักดิ์คนนี้พยายามจะขัดขืนตลอดเลยนะคะการจับกลุ่มในครั้งนี้เกิดจากที่ชาวบ้านเขาร้องเรียน
บอกว่าไม่ไหวแล้วจริงๆตำรวจมาช่วยหน่อยเหอะ วัยรุ่นมั่วสุมเสพยาบ้าบ่อยมาก
เสพเสร็จแล้วยังไงหลอนคลุ้มคลั่งชาวบ้านหวาดกลัวกันไปหมด
โอ้โหตอนนี้คนในพื้นที่นะคะคุณผู้ชมเขาทำประชาคมหมู่บ้านเอ็กซาเรย์
ค้นหาผู้ใช้และผู้เสพยาเสพติดคือเขาช่วยกัน

คุณผู้ชมไม่น่าเชื่อเนอะอายุเจ็ดสิบสามแล้วนะ

นางสาวส่องดาวมีพี่ชายอยู่บ้านหลังถัดไป
เสพยาคลุ้มคลั่งพฤติกรรมดุร้าย
ทำลายข้าวของเสียหายเป็นประจำ
ก็เลยไปจับตัวนายอดีศักดิ์ค่ะ
มันไล่เรียงลำดับเหตุการณ์ที่มาเป็นแบบนี้ค่ะ
ก็จนเนี่ยตามภาพเมื่อสักครู่นี้ที่ไปจับตัวนายอดีศักดิ์ได้
เป็นภาพจากกล้องที่ติดหมวกของตำรวจนะคะ
ตำรวจก็นำตัวทั้งสามคนนี้

คนนี้คือกลุ่มสีแดงค่ะ
ก็ต้องเข้าสู่กระบวนการตามกฎหมายนะคะต้องมีการบำบัดรักษาตามขั้นตอนค่ะ
ทีมข่าวของเราก็เลยขอคุยกับเพื่อนบ้านที่อยู่แถวนั้นหน่อยว่ามันยังไงกันเนี่ย
ทำไมเสพยากันแบบโอ้โหหยาดผีน้องบ้านใกล้เรือนเคียงเสพยาคลั่งกันหมดเลยเหรอ
เพื่อนบ้านเขาบอกว่าอ๋อบ้านเขาเป็นร้านค้าประจำหมู่บ้าน
ครอบครัวนี้เขาอยู่กันสี่คนนางสาวสองดาวนายอดีศักดิ์ก็เป็นพี่น้องกัน
นายสมหวังเป็นลุงก็สามคนนี้ถูกตำรวจจับไปใช่ไหมก็คือเสพยาแล้วก็คลุ้มคลั่ง
ตอนนี้แล้วยังไงเหลือแม่อยู่คนเดียวแม่ไปขายของในตัวเมืองขอนแก่น
ชาวบ้านเขาบอกว่าเขารู้กันหมดชาวบ้านเขารู้กันหมด
บ้านหลังนี้เสพยาเสพติดและส่งเสียงดังโดยเฉพาะนางสาวส่องดาวอะค่ะ
เสพยาตอนไหนคลุ้มคลั่งตะโกนเสียงดังตลอดเลย
บางวันทำลายข้าวของจนชาวบ้านเขาบอกไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันนะคะ
ผู้ใหญ่บ้านให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าสามคนนี้มีประวัติเสพยาเสพติดมานานมาก
สร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับชาวบ้านมานานมากแล้วชาวบ้านเลยร้องเรียนให้มาตรวจสอบ
ก็เลยเนี่ยค่ะพาตำรวจไปไปจับตัวทั้งสามคนนำไปบำบัดนะคะ
ก็มีขัดขืนกันบ้างอะไรกันบ้างแต่สุดท้ายก็ควบคุมตัวได้
ก็ตามยุทธวิธีของทางตำรวจนะคะบำบัดแล้วก็ดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายกันต่อค่ะ
ก็ต้องขยายผลด้วยนะแสดงว่าหาซื้อง่ายเหลือเกิน ใช่ค่ะ